สวัสดีค่ะ มาอัปเดตสถานการณ์รอบสัปดาห์กับไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ระลอกแรกในหลาย ๆ ประเทศนะคะ ยังไม่ทันซาดี
ระลอกที่สองก็มาถึงแล้วนะคะ
โดยเฉพาะประเทศเกาหลีใต้ที่การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เริ่มคลี่คลาย
จากตัวเลขผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่หลักร้อยลดลงเหลือเพียงหลักสิบ
แต่ก็ยังไม่ทันไรนะคะก็ต้องกลับมาเผชิญหน้ากับความหวาดระแวงของการแพร่ระบาดระลอกที่สองอีกครั้งค่ะ
การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ของเกาหลีใต้ครั้งนี้ คล้ายๆกับเหตุการณ์ในระลอกแรกของหญิงวัย หกสิบ ปีที่เข้าร่วมพิธีทางศาสนาค่ะ
คือพบบุคคลติดเชื้อหนึ่งรายและขยายเป็นวงกว้างในเวลาต่อมา
แต่ความแตกต่างของการแพร่ระบาดระลอกที่สองนี้นะคะพบว่ามีความซับซ้อนและเสี่ยงมากค่ะ
ย้อนกลับไปวันพุธที่ หก พฤษภาคมนะคะ ชายวัย ยี่สิบเก้า ปี มีผลตรวจยืนยันเป็นบวก ซึ่งนั่นหมายความว่าเขาติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ซึ่งจากการสอบสวนประวัติการเดินทางช่วงที่ผ่านมาของชายวัย ยี่สิบเก้า คนนี้ ก็พบว่าตั้งแต่ช่วงเย็นของวันศุกร์ที่ หนึ่ง พฤษภาคม และร่วงเลยไปจนถึงวันถัดไป
หลังจากนั้น สาม วันถัดมาในวันเสาร์ที่ เก้า พฤษภาคม
รัฐบาลเกาหลีใต้ก็มีคำสั่งปิดคลับและบาร์มากกว่า สองพัน แห่ง
เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ที่อาจจะแผ่ขยายวงกว้างค่ะ
ด้วยความหวาดกลัวการแพร่ระบาดระลอกที่สองนี้นะคะ
ซึ่งอาจจะหนักหนาสาหัสกว่าที่ผ่านมา
ทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเกาหลีใต้เคลื่อนกำลังพลกว่า แปดพันห้าร้อย นายทั่วประเทศ
ออกปฏิบัติการเชิงรุกแข่งกับเวลาและการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ที่รวดเร็ว
ลงพื้นที่ยืนยันตัวตนบุคคลที่เคยไปย่านอิแทวอนซึ่งเป็นแหล่งสถานบันเทิงยามค่ำคืน
ซึ่งช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ปาร์ควอนซุน นายกเทศมนตรีกรุงโซล
ก็ได้ออกมาเตือนด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่ง
หากกรุงโซสูญเสียประเทศก็สูญเสียด้วย
หลังตัวเลขผู้ติดเชื้อสะสมจากคลัสเตอร์อิแทวอนเกิน หนึ่งร้อย ราย
เพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวจากสัปดาห์ที่แล้วค่ะ
ที่มี เก้าสิบเจ็ด รายในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
โดยรายงานของนายกเทศมนตรีกรุงโซลระบุว่า
กรุงโซกำลังดำเนินการติดตามบุคคลที่เคยเดินทางไปยังพื้นที่ดังกล่าวราว หนึ่งพันหนึ่งร้อย ราย
เพื่อยืนยันตัวตนด้วยวิธีการต่างทั้งข้อมูลการใช้โทรศัพท์มือถือ
รวมถึงข้อมูลการทำธุรกรรมผ่านบัตรเครดิต ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ยังมีอีก ห้าร้อย รายชื่อที่เคยอยู่ในบริเวณดังกล่าวในช่วงระยะเวลาที่ได้รับผลกระทบด้วย
และจากรายงานของหน่วยงานด้านสาธารณสุขกรุงโซลเมื่อวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ก็พบว่า
นอกจากนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจยังกระจายกำลังติดตามอีกราวๆ สองพัน ราย ซึ่งยังไม่ได้รับการยืนยันตัวตน
และก็ยังมีอีกมากกว่า ห้าพัน รายชื่อค่ะ ที่เคยไปเที่ยวคลับย่านอิแทวอนช่วงระหว่างที่มีปัญหา
และสำหรับบุคคลใดนะคะที่มีการยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วจะต้องได้รับการสอบถามโดยผู้ตรวจสอบและส่งข้อความยืนยันค่ะ
ซึ่งการติดตามเส้นทางการติดต่ออย่างเข้มงวดและการตรวจสอบหาเชื้อโรคโควิด สิบเก้า อย่างแข็งขัน ถือเป็นกุญแจแห่งความสำเร็จในการรับมือการแพร่ระบาดของเกาหลีใต้ค่ะ
และนี่ยังเป็นลางสังหรณ์นะคะที่สร้างความวิตกกังวลอย่างรุนแรงว่ารัฐบาลอาจจะต้องมีการดำเนินการยกเลิกและเพิกถอนนโยบายดังกล่าวเพื่อที่จะคงอัตราการติดเชื้อให้อยู่ในระดับต่ำกว่าจุดเริ่มต้นที่อยู่ในช่วงภาวะอันตรายที่ผ่านมาค่ะ
ในส่วนของแหล่งต้นตอคลัสเตอร์อิแทวอนนะคะ ก็มีการพบว่าฝูงชนที่อยู่ภายในสภาพแวดล้อมของคลับและบาร์มีความเสี่ยงสูงมากที่จะแพร่เชื้อสู่ชุมชนต่อไป
โดยจากรายงานของกระทรวงสาธารณสุขเกาหลีใต้ที่เผยแพร่เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา ก็พบค่ะว่า ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่สามารถแพร่กระจายได้ง่ายเป็นพิเศษในสถานที่ที่มีการชุมนุมมากๆ เช่นกลุ่มคลัสเตอร์คอลเซ็นเตอร์ค่ะ
นอกจากนี้นะคะ รัฐบาลกรุงโซลยังประกาศเมื่อวันอังคารที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะว่า รถโดยสารปรับอากาศจะมีการพิจารณาให้มีการเปิดหน้าต่างได้ ซึ่งเป็นมาตรการในการรับมือต่อสู้กับไวรัสโคโรนาอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ
ซึ่งการปฏิบัติการอย่างแข็งขันในการแกะรอยมากกว่า หนึ่งพัน รายที่มีความเชื่อมโยงกับคลัสเตอร์ล่าสุดโดยปราศจากการใช้วิธีการปิดเมืองอย่างเข้มข้นซึ่งตรงกันข้ามกับวิธีการของประเทศจีนหรือประเทศอื่นๆที่มีการจัดการเก็บตัวเลขด้วยการจำกัดวงของผู้ติดเชื้อ ซึ่งเป็นวิธีปฏิบัติการในฟื้นฟูกลับสู่สภาพปกติค่ะ การแพร่ระบาดระลอกที่สองไม่ได้มีเพียงแค่
ประเทศเกาหลีใต้เท่านั้นนะคะ แต่ประเทศอื่นก็มีเช่นเดียวกันค่ะ เช่นที่เมืองซูหลานที่อยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของมณฑลจีลิน มีการรายงานว่ามีการแพร่เชื้อภายในประเทศ สิบเอ็ด รายในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ทำให้หน่วยงานท้องถิ่นต้องออกมาตรการปิดเมืองบางส่วนโดยทันทีค่ะ ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่คล้ายกับกรณีของการติดเชื้อในกลุ่มลูกจ้างที่อยู่ในเมืองทางตอนเหนือของฮาร์บินที่มีการปิดเมืองเมื่อช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาเช่นเดียวกันค่ะ หลังพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด
หลายราย และที่เมืองอู่ฮั่นเองซึ่งเป็นศูนย์กลางการแพร่ระบาดของประเทศจีน ก็มีการวางแผนที่จะดำเนินการตรวจโควิด สิบเก้า ชาวเมือง สิบเอ็ด ล้านคน หลังพบการติดเชื้อแบบคลัสเตอร์ที่ได้รับเชื้อจากชุมชนที่พักอาศัยช่วงวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤษภาคมและวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ
และปิดท้ายสัปดาห์นี้มาดูกันที่สหรัฐอเมริกากันบ้างนะคะ
ซึ่งได้สร้างทั้งผู้ชนะและผู้แพ้รวดเร็วเกินกว่าที่ผู้เล่นจะปรับตัวได้ทันค่ะ
หมายความว่าอย่างไรไม่ว่าพวกเขาจะปิดร้านอยู่หรือจะกลับมาเปิดอีกครั้งทันทีก็ตาม
แต่บริษัทด้านการลงทุนกลับมองว่าร้านค้าในสหรัฐอเมริกามากกว่า หนึ่งแสน แห่ง จะต้องปิดตัวลงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างแน่นอนค่ะ
และคาดการณ์อีกด้วยนะคะว่าห้างสรรพสินค้าในสหรัฐอเมริกาอาจต้องจากลาเร็วกว่าเดิม
นั่นเพราะว่าห้างสรรพสินค้าจะสูญเสียรายได้ค่าเช่ามากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนผู้เช่าทั้งหมดค่ะ
และศูนย์กลางช้อปปิ้งบางแห่งที่กำลังเร่งกลับมาเปิดใหม่ภายใต้แนวทางการปฏิบัติทางสาธารณสุขที่ยังไม่มีความแน่ชัดนี้ก็มีความเสี่ยงเช่นกันค่ะ
และจากการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ก็ยังเป็นฝันร้ายของเหล่าแฟชั่นดีไซเนอร์อิสระด้วย
หมายความว่าอย่างไร นั่นหมายความว่าแบรนด์เล็กๆ อาจมีการปฏิบัติงานภายใต้ข้อจำกัดด้านงบประมาณที่รัดกุมมากขึ้น
ที่ส่วนมากจะใช้กำไรหนึ่งไตรมาสในการลงทุนครั้งต่อไป
สุดท้ายบางครั้งการส่งเสริมการขายอาจไม่เพียงพอ
พบว่ากว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ รายได้อยู่ในภาวะตกต่ำ
แม้ว่าจะมียอดคำสั่งซื้อร้านเพิ่มขึ้นถึงสี่เท่าก็ตามค่ะ
ติดตามอัปเดตรอบสัปดาห์ได้เป็นประจำทุกวันเสาร์ค่ะ